มีเรื่องที่ไม่รู้จะบอกว่าเป็นกรรมตามทันหรือกรรมติดจรวดหรือเปล่าคุณผู้ชม ทำไมคะ?
ย้อนไปเนี่ยสี่สิบปีที่แล้วครับประมาณสักปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่มีศิวลึงศิลา ค่ะ
องค์หนึ่งถูกโจรกรรมไป หายไปนะปรากฏว่าแก๊งโจรแก๊งเนี้ย อา ค่ะ
มีอันเป็นไปเกือบ หมดทั้งแก๊งแล้วครับ เหลือคนเดียวเหลือสมาชิกเพียงหนึ่งเดียว อุ๊ยเหรอ
กลัวขึ้นมาส่งคืนมาเลยฮะส่งคืนมาแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณผู้ชมจะมีพิธี
ย้ายศิวลึงศิลาอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ไปประดิษฐานที่โบสถ์พราหมณ์ครับ โอ้โฮ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับท่านอภินันท์เผือกผ่องเนี่ยบอกว่า
ศิวลึงศิลาองค์นี้อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี เดิมทีประดิษฐานอยู่ที่เทวสถานโบราณเรียกว่าโมกลาน
เป็นเทวสถานและชุมชนพรามดั้งเดิมของเมืองนครศรีธรรมราช
ปัจจุบันอยู่ในอำเภอท่าศาลา เทวสถเทวสถานเดิมเนี่ยกลายเป็นที่ตั้งของวัดโมกลานครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ศิวลึงศิลาองค์นี้ถูกโจรกรรมไป
คนร้ายเนี่ยหวังจะเอาไปส่งขายต่างชาตินะ แต่ก็มีเหตุให้มีเหตุติดขัดอะ
ขายไม่ได้ส่งขายไม่ได้แล้วทีมโจรกรรมที่ขโมยศิวลึงศิลาองค์นี้ไป
ตายไปเกือบหมดแล้วครับ เหลือคนสุดท้ายนี่แหละฮะ โอ้ย
หวาดภาวะ จนต้องคืนศิวลึงศิลาองค์นี้มา ใช่ค่ะ
ทางคณะคณะทำงานในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ติดตามคืนมาได้สำเร็จครับ
ใช้เวลาอยู่สิบปี กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี ห้าเจ็ด
ล่าสุดอันเชิญมาจากวัดนารายนิการามตำบลเหลอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ชั่วคราว
ที่ลานหน้าจวนผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อน
และเตรียมจะเคลื่อนย้ายไปประดิษฐานชั่วคราวที่โบสถพราม
ห่างจากจวนผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชไปอีกประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดร้อยเมตร
ในวันพรุ่งนี้ครับประชาชนแถวนั้นจะได้สักการะ
และเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวเชิงศรัทธาแห่งใหม่ของจังหวัดด้วย
โดยจะมีการประกอบพิธีกรรมจากคณะพรามเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็ตั้งขบวนเคลื่อนย้ายเฉลิมฉลองตามพิธีกรรมโบราณครับ
นี่แหละฮะก็คือศิวลึงศิลาอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีครับ
ค่ะนี่เรื่องนี้ใครไม่เชื่อเขาบอกอย่าลบหลู่ใช่ไหม

ก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรแต่ที่แน่คือทำไม่ดีแน่เพราะว่ามาขโมย